จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อเพื่อลุ้นทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่ได้อยู่กับคำถามนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

คำถามที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเรา

เพียงแต่ว่าเราจะวางเรื่องนี้ให้ใครขึ้นมาตอบเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดว่าวางตรงเนี่ยก็น่าจะตอบได้
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่เอ็กซมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พี่เอ็กเข้าใจกติกาแล้วเนาะ
จะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรก
เดี๋ยวผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพี่เอ็กซ์ต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องอะไร
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเนี่ยเอาไว้ให้สมาชิกในบ้าน
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติไซโยก
เรื่องที่สองนวดแผนไทย

เรื่องที่สี่ความรู้ชั้นอนุบาล
เรื่องที่ห้าบุญชู
ขอเป็นเรื่องที่สามครับหลงไก่

พี่เอ็กซ์เลือกเรื่องหลวงไก่ครับ

เออ ผมว่ามันเป็นพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณเคยฟังผลงานเขาเหรอเพื่อนผมคนนี้
เคยฟังแบบเรานั่งทำงานอะไรอย่างนี้
ตอนเย็นหลังจากเลิกงานเราก็จะเปิดฟังครับ
ชอบเขาตั้งแต่เขาออกอัลบั้มแรกเลยไหม?

ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเรื่องหลวงไก่
ผมคิดว่าน่าจะมาถูกทางแล้วล่ะ

อัลบั้มชุดแรกของหลวงไก่ ออกเผยแพร่ในปีใด

ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง

ตัวเลือกที่สามพศสองพัน

พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็เดาเอาเพราะว่า

พร้อมแล้วพี่เอ็กซ์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามพศสอง

เราเอาใจช่วยถ้าตอบถูกข้อแรกนี้นะครับ

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ติ๋มขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องนวดแผนไทยให้กับแม่
แม่เคยไปเรียนนวดครับ

มันเป็นอย่างนี้นะฮะ

จริงแล้วก็คือเรื่องในครอบครัวจริงนะครับ
ขอเชิญคุณแม่ติ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่เคยนวดแผนไทยด้วยเหรอครับ?

แล้วแม่ได้ใช้วิชานวดไหมครับ
เคยใช้มาปีฝ่าแล้ว

ส่วนใหญ่ที่แม่นวดเนี่ยลูกค้ามาจะ
ส่วนมากจะก็นวดทั้งตัวนะคะ
ลูกชายเลือกเรื่องนวดแผนไทยให้กับแม่
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ท่านวดใด ช่วยเรื่องลดอาการปวดตึงเอ็นร้อยหวาย
ตัวเลือกที่หนึ่งท่านวดที่หนึ่ง

แม่ก็เรียนมาตั้งหลายปีแล้วจำไม่ค่อยได้
แม่คิดว่าเห็นภาพที่หนึ่งเอ็นร้อยหวาย
น่าจะเป็นตรงฝ่าหลังฝ่าเท้านะคะ

ถ้าพร้อมแล้วแม่ติ๋มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งท่านวดที่หนึ่งครับ
ขอให้โชคดีนะแม่ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
แต่ที่เราภาวนาก็คือไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว

แม่จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะให้ข้าวฟ่างตอบเรื่องอะไรครับแม่
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
ความรู้เรื่องอนุบาลค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญข้าวฟ่างมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ข้าวฟ่าง เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วลูก

โรงเรียนอะไรครับ ทุ่งหางยาง

แล้วข้าวฟ่างครับเรียนนับหนึ่งถึงสิบแล้วใช่ไหม

เอาละครับความรู้ชั้นอนุบาลก็เป็นความรู้ระดับหนูนี่แหละลูก
เพราะฉะนั้น คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
สิ่งนี้ครับ

ลูกบอลในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร

เราจะยังไม่เฉลยนะเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
ถ้าเผื่อว่าคำตอบข้อนี้ถ้าเกิดว่าข้าวฟ่างทำได้

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะให้อาแดงขึ้นมาตอบเรื่องอะไรลูก

อุทยานแห่งชาติไซโยก
และเรื่องบุญชู

ถ้าอย่างนั้นขอเชิญอาแดงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บุญชูเนี่ยทำมาหลายภาคมากในประเทศไทยเรา
แล้วก็ทุกภาค
คือคนเนี่ยแน่นทุกภาคเลย
ประสบความสำเร็จก็เลยต้องมีบุญชู
บุญชูสองบุญชูสามบุญชูไปเรื่อย

บุญชูภาคสุดท้ายมีชื่อว่า

ตัวเลือกที่หนึ่ง บุญชูจะอยู่ในใจเสมอ
ตัวเลือกที่สองบุญชูจะคิดถึงนายเสมอ
ตัวเลือกที่สามบุญชูจะมีเธออยู่เสมอ
ตัวเลือกที่สี่บุญชูเราจะมีกันเสมอ
เคยได้ได้ยินทางทีวี น่าจะเป็นข้อหนึ่ง

พร้อมแล้วพี่แดงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งบุญชูจะอยู่ในใจเสมอครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ตามสัญญาครับว่าเดี๋ยวเราจะไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชม
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณเอ็กซ์นะครับ
จากจังหวัดกาญจนบุรีว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจสูงสุดได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
บุญชูภาคสุดท้ายมีชื่อว่าอะไร

ถูก